นี่มาอัปเดตข่าวที่น่าตกออกตกใจกันหน่อยนะคะสำหรับจ๊ะอาสยามแฟนเพลงเนี่ย
ตกใจกันยกใหญ่เลยเมื่อจู่จ๊ะออกมาโพสต์รูปตัวเองขณะนอนอยู่ในโรงพยาบาล
หลายคนสงสัยว่าจ๊ะเป็นอะไรอีกแล้วคือก่อนหน้านี้
ถ้ายังจำกันได้เธอเคยโพสต์ภาพที่เลือดไหลออกจมูกใช่ไหม
คราวนี้เธอโพสต์ภาพตัวเองนอนอยู่ในโรงพยาบาลพร้อมกับแคปชั่นว่า
หลายคนส่งข้อความมาถามในเฟซว่าวันนี้ไปไหนไม่อัพเฟสเลย
ตอบมานอนโรงพยาบาลพร้อมใส่อีโมติคอนหน้าเศร้านะคะแล้วก็ติดแฮชแท็กตามท้ายมาว่า
ไมเกรนกำเลิบค่ะบันเทิงไทยรัฐก็เลยต่อสายตรงหาน้องสาว
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเกิดจากช่วงสงกรานที่ผ่านมาวิ่งหลายงานเหลือเกิน
จึงทำให้ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนประกอบกับช่วงนี้อากาศร้อน
เลยทำให้ไมเกรนกำเริบแต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วนะคะ
แล้วก็ได้ออกจากโรงพยาบาลเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
และเตรียมตัวลุยงานคอนเสิร์ตต่อในคืนนี้
เฮ้ยเอาจริงเพิ่งออกโรงพยาบาลเมื่อเช้าวันนี้

เป็นช่วงเก็บเกี่ยวของบรรดาศิลปินแหละนะคะ

ซึ่งสาวจ๊ะเองน่าจะเป็นนักร้องลูกทุ่งเบอร์ต้น
ที่หลายคนเนี่ยจ่อคิวรอที่จะไปพบอยากจะไปเจอ
เพราะว่าเวลาเธอไปเล่นคอนเสิร์ตเธอจัดเต็มมาก